สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เย็นวันนี้จะเจอกับเราสองคนค่ะ คุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ สวัสดี ค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ใช่วันประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่แต่บอกเลย ว่าความปังความเฮงมาแล้วค่ะจากลูกทุ่งสาวพี่จิ้งหรีดขาวนะคะที่มาพร้อมกับโชคสุดๆเลย ซึ่งี โชคที่ว่าเนี่ยมาจากของดีนะคะนั่นก็คือแก่นมะขาม อ่า มีของด อืม

ลูกถูกหวยนะลูกได้งานนะหนูตักบาทให้แม่ อืมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่พี่จิ้งหรีดขาวเขามีความเชื่อแบบนี้อันนี้ก็แล้ว แต่ก็ว่ากันไปนะ ค่ะใช่คุณ อืม